คุณผู้ชมที่บุรีรำมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นกลางโรงเรียนเลยนะคะ
เป็นผู้ปกครองเป็นแม่ของเด็กนักเรียนคนนึง
ไปทำร้ายเด็กนักเรียนอีกคนนึงด้วยสาเหตุที่ว่าเด็กนักเรียนคนนี้
แกล้งลูกเธอด้วยการเอายากระเพาะอาหารไปทิ้งหนึ่งเม็ด

บุกไปที่โรงเรียนบีบคอเด็กผู้ชายคนนั้น
แล้วจับหัวเขากระแทกพื้นแบบกระแทกกระแทกกระแทกจนหนำใจ
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าเด็กนักเรียนคนอื่นในโรงเรียน
หลายคนตกใจกันมากนะคะ
คือวันนี้เราพยายามติดต่อไปทางฝั่งแม่ของน้องที่เป็นคนก่อเหตุแล้วล่ะแต่ยัง

ยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลอะไรเราก็เลยได้ข้อมูลจากทางฝั่งของน้องที่ถูกทำร้ายก่อนนะคะ
นี่คือน้องโตโต้นะคะน้องอายุเจ็ดขวบ
เป็นนักเรียนชั้นป หนึ่งโรงเรียนใน อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
วันนี้เนี่ยน้องยังต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสตึก
เพราะว่ามีอาการบาดเจ็บมีรอยเล็บที่ลำคอหน้าอกและใบหน้า
ส่วนศีรษะนี่คือปูดเลยค่ะจากแรงกระแทก
เราได้คุยกับนายคำเบ้าตาของน้องโตโต้บอกว่าแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้
ครูที่โรงเรียนโทรมาเลยบอกว่าโตโต้ถูกผู้ปกครองทำร้าย

สภาพคือเห็นหลานชายนอนนิ่งอยู่กับพื้นค่ะ
ผู้ที่ทำร้ายร่างกายน้องโตโต้คือนางสาวทิพย์
เป็นแม่ของเด็กชายแคนวัยเจ็ดขวบที่เป็นเพื่อนโตโต้เหมือนกัน

ที่โตโต้เนี่ยไปแกล้งเอายากระเพาะอาหารของน้องแคนไปทิ้งหนึ่งเม็ดเลยขี่มอเตอร์ไซค์บุกไปโรงเรียน
แล้วก็ปรีเข้าทำร้ายน้องโตโต้ต่อหน้านักเรียนคนอื่นๆเบื้องต้นคุณตาไปแจ้งความแล้วนะคะ เด็กมันอาจจะแจ้งกัน แล้วก็แม่ของเด็กอีกคนหนึ่งก็ โมโหก็ไปตีลูกผมหลานผม

เห็นเขาพวกเด็กเขาบอกว่า
คือน้องนักเรียนหญิงปหกคนนึงที่เห็นในการเขาบอกว่า

เข้าไปทำร้ายเลยไม่มีการพูดคุยสักถามอะไรสักคำ
นางสมหมายยายของโตโต้บอกคล่องใจมาก
ยาเม็ดเดียวทำกันขนาดนี้เอาถึงตายเลยหรือยังไง
มันรุนแรงเกินไปนี่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนี่นะ

ก็ตอนนี้เราก็ต้องรอทางโรงเรียนออกมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้งว่ายังไงนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกเราพยายามติดต่อนางสาวทิพย์แม่ของน้องแคนนะคะ
เพื่อที่จะไปสอบถามข้อได้จริงว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง
แต่ว่าเจ้าตัวปิดบ้านเงียบยังไม่ได้ให้ข้อมูลใดนะคะ
จริงแล้วเนี่ยเราก็อยากฟังความทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากชี้แจงอะไรเนี่ยก็สามารถบอกกับทางทีมข่าวเราได้ค่ะ